พูดถึงเรื่องราวของสรรพสัตว์คุณผู้ชม

สวนสัตว์ลบบุรีจัดประกวดตั้งชื่อ
ลูกริงอุรังอุตังค่ะ

ไปดูลูกลิงอุรังอุตังกันหน่อยดีกว่านะคะ
เป็นทายาทของเจ้าไม้ค่ะได้ออกลูกเพศเมียเหมือนกัน
ที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ดีซึ่งเจ้าจอยเนี่ยก็ดูแลเลี้ยงดู
ไม่ยอมให้หลุดมือเลยดูสิ ใช่ค่ะ พันเอกคมเดชกาญจนะโหดิทัศน์ผู้อำนวยการสวนสัตว์ลพบุรี ห่วงลูกไง
บอกว่าลิงอุรังอุตังของสวนสัตว์ลบบุรีปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันค่ะ
หลังจากที่ลูกลิงอุรังอุตังออกมาล่าสุด
ทางสวนสัตว์เองก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
จึงมีแนวคิดว่าในวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ อยากเชิญชวนให้เด็กๆไปเที่ยวสวน
สัตว์ลพบุรีกัน ร่วมสนุกโดยการประกวดตั้งชื่อให้กับลูกลิงอูรังอูตังตัวน้อยตัวนี้กันค่ะ ก็จะเปิดให้เด็กที่มีอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะคะคุณผู้ชม ครับ อ่า
ได้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลาประมาณแปดโมงจนถึงสิบโมงเช้า
และรับใบประกวดตั้งชื่อไปเขียนข้อความลงในแผ่นกระดาษที่ได้รับนะคะ
แล้วก็นำไปส่งลงในกล่องรับคำตอบกันค่ะ
ซึ่งทางสวนสัตว์ลบบุรีนะคะก็จะคัดเลือกชื่อที่เหมาะสม
และถ้าเกิดว่ามีมากกว่าหนึ่งชื่อนะคะก็จะทำการจับฉลากขึ้นมา
แล้วก็ตัดสินค่ะในเวลาไม่เกินสิบสองนาฬิกาในวันนั้นเลย
เพื่อมอบให้เป็นของที่ระลึกกับเด็กที่ตั้งชื่อนะคะ
แล้วก็มีของน่ารักมอบให้ด้วย
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เขาจะจัดขึ้นในช่วงวันเด็กแห่งชาติ
ถูกต้องนะคะเชิญชวน ปีหน้า
น้องหนูใครที่วันเด็กไม่รู้ว่าจะไปไหนดี
ดูรถถังก็ดูแล้วดูเครื่องบินก็ดูแล้ว
สวนสัตว์เป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะที่แนะนำเลย
เด็กจะได้ไปเสริมสร้างพัฒนาการการเรียนรู้ด้วย